โอ้โหเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้ว
นะฮะ อ่า วันนี้นะคะ ไม่มีการแข่งขันแจก
เดี๋ยวน้อง

ค่ะหนูโอเค เอา

ตอบนะฮะ ขั้นแร

ยม พี่ก้องนะ พี่ก้องค่ะ อะ

ซี่ว่าอะไร

ซี่เรียกว่าอะไร นะ อืม หนูว่าแบ็คคัม

เหรอง่ายๆ แท็กซี่ cab cab Cab กับแท็กซี่ แท็กซี่

ว่าแคป นะครับ ค่ะ

ครับสอง สาม สี่แท็ก

หรือว่า horse นะฮะ เอาละ Horse ค่ะ Horse Carriage

อียมขอบคุณครับ

อียมขอบคุณครับ

ไหนคะ ครับ

ช้อนสลัด ช้อน main course หรือว่าจะเป็นช้อน
ของหวาน ของหวานไม่น่าใช่ เขากินซุปก่อน

โชคดีที่เก็บดาวไว้สองดวงอ่าอ่านะฮะ
อันแรกเขาน่าจะกินอะไรก่อนแล้วใช้ช้อนอะไรที่อยู่ด้านนอกก่อน

ฮะ ลองดูนะครับ อืมก็อาจจะยังไม่ เมนเนาะอาจจะอย่างอื่นก่อนใช่ไหม
หนูว่าไม่เมน

หรือมันอาจจะไม่วางตรงนี้มันวางข้างนอกจำไม่ได้
จะใช้ดาวจะต้องตอบหนึ่งคำตอบครับ

ถ้าตามมาตรฐานของอาหารยุโรป

แปะเลยก็ได้อะอยากได้สามหมื่นหรือหมื่นห้า
อยากได้หมื่นห้าลูกแตะให้หมดเลยลูก
แต่ถ้าไม่อยากได้หมื่นถ้าอยากได้สามหมื่นก็ต้องมีการเสี่ยงบ้าง

แปะสักหนึ่งแปะเมนค่ะ
อะ เลือกใช้ดาวอีกหนึ่งดวงเพิ่มนะครับ
ตอบที่ช้อน เมนคอร์ส
ตอบไปแล้วนะครับว่าช้อนที่อยู่ข้างนอกเป็นช้อนซุปกับช้อน main course

คำตอบคือช้อนซุปค่ะ
เอาละนะฮะช้อนซุปนะครับ

มีอยู่ในมือแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าหยุดตรงนี้ก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนกลับบ้านเลย
แต่ถ้าเล่นต่อก็ต้องทิ้งเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลับไป

จะหยุดหรือเล่นต่อดีครับผม เอาไงดีอะ เล่นไปเลยไหม

ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะมาตรงนี้นะครับ
ดีแล้วบางทีเราก็มั่นใจไว้ก่อนเนาะ

วันนี้นะฮะก็ถือว่าลุ้นกันมานะฮะ
ตั้งแต่รอบนั้นแล้วนะ sudden death กันโอ้โห
สูสีกันมากนะฮะในที่สุดก็รับไปนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาทครับผม เอ๊ะ

เป็นวันปีใหม่ด้วย

ค่ะก็ วันปีใหม่นะคะ

แล้วก็พบแต่ความสุขแล้วก็ความประสบ
ความสำเร็จนะคะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ
ไม่ต้องไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าวันไหนนะคะ

มีความสุขนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ร่ำรวยด้วยสมปรารถนาทุกสิ่งอย่างเลย

แบบน้องเอี้ยมนะฮะเข้ามาลุ้นก็ง่ายๆเลยนะ

เจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ

ที่ได้เงินแสนอย่างง่ายดาย
ปุจฉามหาชน

น้องเชอรี่แล้วก็หมอเพื่อน สวัสดีครับ

ทำไมเราถึงต้องเลือกพี่บอลมาช่วยฮะ
เพราะว่าความรู้ผมนั่นปากดีนะครับ

คนที่เก่งเขาไม่ค่อยพูด
โถ มันง่ายเลยคุณ
เก็บปากเอาไว้พูดคำว่า

ก็เลือกพี่ อ่า